คุณผู้ชมครับไปดูที่จังหวัดสมุทรปราการกันหน่อยนะคะ
วัยรุ่นสองกลุ่มบาดหมางกัน
แต่บังเอิญขี่รถมาเจอกันกลางซอย
เจอกันรอบแรกเหมือนปะทะกันไปรอบหนึ่งแล้ว

แต่ฝั่งที่สู้ไม่ได้เนี่ยนะคะโทรตามรุ่นพี่

สุดท้ายมีคนโดนแทงจนตาย
คนตายไม่ได้เป็นคู่กรณีโดยตรงกับมือแทง
และมือแทงอายุยังไม่ถึงสิบแปดเลยนะคะ
เสียอนาคตกันไปทั้งคู่เลยค่ะ

ที่สามารถจับภาพ
ขณะที่วัยรุ่นชายสองคนเนี่ย

ช่วงประมาณสามทุ่มกว่าในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเมื่อคืนนี้นะคะ

หลังจากนั้นสองคนนี้พอเติมน้ำมันกันเสร็จปุ๊บ

วัยรุ่นชายสองคนที่เติมน้ำมันขี่รถออกมาจากซอย
แล้วก็มีวัยรุ่นเจ้าถิ่นขี่รถไล่ตามมาแบบกระชั้นชิดเมื่อกี้นี้หลังจากนั้นคราวนี้ชุลมุนแล้วคุณผู้ชม ทั้งหมดเนี่ยไล่ตามกันทันแล้วก็เริ่มนี่วิ่งไล่ตีทะเลาะวิวาทกันเลยจะเห็นว่าในมือมีอาวุธเห็นไหมคะ ในมือถือมีดนะคะวิ่งไล่กันไปก็วิ่งไล่กันมาชุลมุนไปหมดเลยแล้วก็เริ่มมีการไล่
กระทั่งหนึ่งในคนที่ถูกยิงอะค่ะวิ่งหนีมาตรงหน้าตู้เติมน้ำมันนี่แหละ หลังจากนั้นก็มีการวิ่งไล่กันต่อแล้วก็หลุดมุมกล้องออกไปนะคะจนกระทั่งวัยรุ่นที่ถูกแทงอะล้มลงไม่ห่างจากตู้เติมน้ำมัน
ซึ่งก็เลยจากรัศมีของกล้องวงจรปิดตรงนี้ไปแต่เขาตายนะคะ
เบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่หลังได้รับแจ้งเหตุ
ก็พบศพของนายนัทธวุฒิโคตรดอนหรือว่าในมอสนะคะ
อายุสิบแปดปี สภาพโดนแทงสองแผลเข้ากลางหน้าอกกับสีข้างด้านซ้ายค่ะ
ตำรวจทำงานไวนะคะเพราะว่ากล้องวงจรปิดมันก็จับภาพชัดอะ
ไหนจะทะเบียนรถไหนจะหน้าตาคนก่อเหตุ
สองคนค่ะออยกับเขมออยอายุสิบห้าเป็นคนแทงเขา
อายุสิบหกนี่ก็พกมีดแต่ไม่ได้เป็นคู่กรณีโดยตรงคือ
ได้เป็นคนเอามีดไปเสียบแทงในมอสจนตาย

เขาบอกว่าเขาป้องกันตัว
เพราะเขาถูกอีกฝ่ายเข้ามารุมต่อยก่อน

ถ้าไม่แทงเขาก็คงถูกรุมกระทืบจนตาย

เขาบอกว่าก็เห็นว่ามาต่างถิ่น

แต่ตำรวจค้นดูเนี่ยมาสองคนพกมีดสามเล่มนะคะ ครับ

ถามว่าแล้วเคยมีเรื่องกับคนตายไหม

บอกไม่เคยรู้จักแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องมาก่อน

ในเข็มเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
คนที่เขามีเรื่องจริงคือรุ่นน้องของผู้ตาย

เขานี่แหละคือเขาเนี่ยเข็มเนี่ยมีแฟนครับ
แล้วแฟนของเข็มเคยเป็นแฟนเก่าของหนึ่งในกลุ่มนั้น

มีการเหมือนกับว่าท้าทายกันผ่านทางโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง
จนกระทั่งวันเกิดเหตุเขาตั้งใจเอามือถือมาให้แฟนสาวก็มาเจอหนึ่งในกลุ่มของคนตาย
ก็เลยถามหาบอกไหนคนไหนที่มันด่าอยู่ในเฟซบุ๊คที่มันด่ากลัว
ถามหากันอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็เลยกลายเป็นท้าทายกันแล้วก็ต่อยกันกลางซอย
จนมีการตามเพื่อนรุ่นพี่ออกมารุมกันเนี่ยแหละค่ะ แล้วนี้พวกผมก็ขับรถหนีพวกเขา แล้วผมก็เข้าไปในซอยเขาพยายามขับรถตาม ผมก็จะขึ้นสะพานครับ แล้วผมแต่ผมไม่เห็นแก๊ปแก๊ปก็สวนมาพอดี ผมก็เลยชนใช่ครับผมเลยรถก็เลย พลิกลง ใครเปิดใครก่อน
วันนี้นะคะคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุข
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณติอะลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุที่หลังอพาร์ตเมนต์
คราบเลือดยังติดอยู่ที่พื้นอยู่เลยนะคะ
บางส่วนก็มีคนเอาทรายมาเททับเอาไว้แล้ว

ได้คุยกับเพื่อนรุ่นน้องของคนตายเขาบอกว่า
วันนั้นน่ะขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
ก็เจอออยกับเขมขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาสองคน
เขมาตะโกนถามทำนองว่าไหนใครเป็นคนด่ากู
เพื่อนรุ่นน้องคนนี้ก็เลยตอบไปบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่กูนะ
จังหวะนั้นหันไปเห็นทั้งเข็มกับออยชักมีดออกมา
เขาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์หนีแล้วก็ไปบอกกับมอส
ซึ่งเป็นรุ่นพี่มอสก็เลยพาเพื่อนมาอีกหกคน
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามหาเข็มกับออยค่ะ
ทำนองว่าไหนไหนใครถามหาอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ว่าตัวในมอสเองไม่ได้เป็นคนมีเรื่องโดยตรงนะ
แต่เหมือนแบบน้องเดือดร้อนน้องมาขอความช่วยเหลือ
ความพี่รักน้องไงก็ออกมาออกหน้าแทนอะนะคะ
สุดท้ายแล้วไล่มาเจอกันที่กลางซอยขี่รถไล่ตามจนทันกัน
แล้วจังหวะถึงที่เกิดเหตุเนี่ยฝ่ายเข็มกับออยเพลี่ยงพล้ำก่อนล้มลงไป
อสก็เลยเข้าไปชกต่อยจนกระทั่งออยชักมีดออกมาแล้วคราวนี้ก็ชุนละมุนกันแล้ว
เพื่อนรุ่นน้องคนนี้ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าผมมองไม่เห็นจริงจริงว่าพี่มอสอะ
โดนแทงตอนไหนรู้อีกทีนึงอะพี่มอสเดินมาหาผมแล้วพูดกับผม
คำสุดท้ายว่าพี่ถูกแทง
คือแบบมันยอมไม่ได้ครับแบบมาทำน้องผมอย่างนี้แบบ

ทุกคนแบบแค่คิดว่าเออไปไก่เกลี่ยให้จบ

พี่ พวกผมก็เลยเป็นอย่างนี้พี่

เป็นห่วงกันทั้งที่ไม่ได้เป็นเจ้าตัวที่มีเรื่องกันเอง
สุดท้ายตายเกือบทุกรายเลยจริง
เขาบอกว่าก็อยากจะมาไกลเกลี่ยจะมาเคลียร์ใช่ไหม

คู่กรณีก็เอามีดมาด้วยอีก
มันก็เลยลงเอยแบบนี้ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในมอสคนตาย
ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรโดยตรงกับออยและเขมเลยด้วยซ้ำ
หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามอสเนี่ยเป็นคนนิสัยดี
และบุคลิกสำคัญของเขาเลยคือรักเพื่อนพ้องรักพี่น้องมาก
คนที่มีเรื่องจริงก็คือรุ่นน้องนั่นแหละ
มอสเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปตามหากะว่าจะไปขอเคลียร์
ไม่ได้จะไปทำอะไรไม่ได้จะทำร้ายหรืออย่างไรอะไรหรอก
แต่สุดท้ายดันไปเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้านะคะ
ทางด้านคดีความเนี่ยออยมือมีดโดนข้อหาทำร้ายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายแล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธ
ในเข็มโดนข้อหาพกพาอาวุธเหมือนกัน
สองคนออยสิบห้าเข็มสิบหกเข้าสารเยาวชนนะคะ
ก็ต้องไปกระบวนการคดีเยาวชนแหละเพราะถือว่ายังเด็กอยู่อะค่ะ

แม่ของนายมอสแล้วก็แฟนสาวของนายมอสพร้อมกับครอบครัว
เดินทางมารับศพที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนรึบดินค่ะ
ก็รับร่างนายมอสมาบำเพ็ญกุศลสวดอภิษฐรรมที่วัดสลุด

ตอนที่เอาร่างของมอสออกมาจากโลงเพื่อจัดเตรียมรถน้ำศพนะ
แม่กับแฟนเนี่ยทะลาเข้าไปเลยนะ
ทะลาเข้าไปที่ร่างของมอสแล้วร้องไห้แบบแทบขาดใจอะค่ะ
คือแม่พูดเลยนะคะว่าลูกแม่เป็นเด็กดีเป็นเด็กร่าเริง
รักสนุกแล้วก็รักเพื่อนเป็นที่หนึ่ง
ใครเดือดร้อนผีน้องในชุมชนอะไรเนี่ย
อสจะเข้าไปช่วยเหลือออกตัวทันทีโดยที่ไม่ห่วงตัวเอง

แล้วมอสเองก็เป็นเสาหลักในบ้านเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวด้วย
ก่อนเกิดเหตุมอสบอกแม่ว่ามอสอยากจะบวชให้แม่
แต่วันนี้มันไม่มีแล้วมอสไม่อยู่กับแม่แล้วค่ะ
ใครเดือดร้อนหรือพี่น้องเดือดร้อนหรือ รุ่นน้องเพื่อนเดือดร้อนอะ
เขาเป็นคนที่ว่าช่วยเหลือแล้วเอาออกตัว
อืมก็คือรักเพื่อนรักพี่รักน้อง
มากกว่ารักตัวเองมากกว่ารักครอบ
หัวอีก ก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยทันที ใช่

แฟนสาวของมอสก็บอกนะคะเธอบอกใจหายมาก

เมื่อวานมีรุ่นน้องมอสโทรมาบอก
ตอนนั้นเธอก็อยู่กับมอสแหละกำลังจะเดินทางกลับบ้าน

ไปถึงเนี่ยภาพที่เธอเห็นคือมอสจมกองเลือดแล้วอะค่ะ
ซึ่งโดยปกตินิสัยของมอสเนี่ยก็พูดตรงกันนะคะ

ใครมีปัญหาอะไรมอสจะช่วยจนถึงที่สุด
ก่อนวันตายเนี่ยมอสยังเคยพูดกับเธอเลยว่า
ถ้าเขาจะตายเขาจะขอบวชให้แม่ก่อน

เป็นคนล่าเริงรักพี่รักน้อง
มันเป็นคนรักพี่รักน้องมาก

มันเพิ่งพูดก่อนวันตายไปวันเดียวเองว่า
ถ้ามันจะตายอะขอบวชให้แม่ก่อนถ้าจะบวชถ้าบวชเสร็จแล้วก็จะตายตอนไหนก็ได้
เขาจะชอบพูดให้ตัวเองเป็นลางอยู่เรื่อย ชอบพูดหยอกพูดแกล้งอะไรประมาณนี้ คือจริงๆแล้วการรักพวกพ้องพี่น้องเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยหลายๆครั้งอาจจะต้องประเมินสถานการณ์ด้วยว่ามันมันปลอดภัยไหมไม่งั้นเอ็นดู
เขาเอ็นเราขาดแบบนี้ค่ะไม่อยากให้เกิดความสูญเสียแบบนี้เกิดขึ้นนะคะแสดงความเสีย
ใจกับครอบครัวด้วย สงสารคุณแม่ด้วยนะครับเมื่อกี้น้ำตาของแม่เช่นเดียวกันกับเหตุการณ์นี้คุณ